เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนก็ได้เดินทางเยือนเวียดนาม
เพื่อหารือและกระชับความสัมพันธ์
ระหว่างสองประเทศท่ามกลางความตึงเครียด
ก่อนหน้าที่อนุญาโตตุลาการจะมีคำตัดสิน
เกี่ยวกับข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
ฟิลิปปินสยื่นคำร้องไปตั้งแต่เมื่อ สาม ปีก่อน
นายหยางเจียฉือมนตรีแห่งรัฐของจีนและนายฟาร์มบิงมิ้ง

เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือทวิภาคีจีนเวียดนาม
เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และหารือมาตรการต่าง
รวมถึงลงนามในข้อตกลงหลายฉบับร่วมกัน
ทางเยือนเวียดนามครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางความพยายามของจีน
ในการลดความน่าเชื่อถือของคำตัดสินจากอนุญาโตตุลาการ
คาดว่าจะมีผลออกมาในอีกไม่ช้านี้นะครับ
ต่อกรณีที่ฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องจีน
เรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ตั้งแต่ปี สองพัน
ผู้เชี่ยวชาญมองนะครับว่านายหยางไม่น่าจะขอความร่วมมือจากเวียดนามจากกรณีนี้
เพราะแม้เวียดนามจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการยื่นฟ้องในครั้งนี้
แต่ก็ได้รับประโยชน์จากผลการพิจารณาคดีด้วยเช่นกัน
นักวิชาการเวียดนามที่ให้คำปรึกษารัฐบาลกล่าวนะครับว่า
ไม่มีวาระซ่อนเร้นในการเดินทางเยือนเวียดนามของมนตรีแห่งรัฐของจีน
และไม่มีการไกลเกลี่ยกรณีทะเลจีนใต้ระหว่างกันแต่อย่างใด
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเวียดนามตึงเครียดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
จากกรณีข้อพิพาทในทะเลจินใต้
โดยเวียดนามวิพากษ์วิจารณ์การก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างบนเกาะเทียมของจีน
พร้อมระบุนะครับว่าเป็นการทำลายสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค